สวัสดีครับ

คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้
เป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณเอจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถาม

จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจ
ต่อคุณภาพชีวิตให้กับคนที่เขารักในครอบครัว
นั่นก็คือน้องมายได้มากน้อยเท่าไหร่
ขึ้นอยู่กับคำถามสี่ข้อนี้นะครับ
ตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คำถามที่เรานำมาตั้งเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนในครอบครัวทั้งหมด
ต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเพียงแค่คนละข้อเท่านั้น
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญคุณเอมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ผมจะมีคำถามทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่อง

แต่ละเรื่องคุณเอจะต้องวิเคราะห์ว่าคุณเอตอบเรื่องไหนได้
อีกสามท่านที่เหลือจะสามารถตอบเรื่องไหนได้
พร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดมีห้าเรื่องดังนี้
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดจันทบุรี
เรื่องที่สองเพชรพลอย
เรื่องที่สามน้องมาย
เรื่องที่สี่มวยไทย

พริกไทยน่าจะเป็นของป้าสุ
ส่วนมวยไทยน่าจะเป็นคุณตาค่ะ
จันทบุรีน่าจะเป็นลุงโอเพราะลุงโอน่าจะไปมาหลายอำเภอค่ะ
ส่วนน้องมาย ก็แม่น่าจะตอบได้

ถ้าพร้อมแล้วคุณแม่จะเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

จันทบุรีนี่นะครับถือว่าขึ้นชื่อในเรื่องของอัญมณีใช่ไหมคะคุณแม่
แล้วคุณแม่ทำอาชีพเพชรพลอยนี่มานานหรือยังครับ

เคยได้ยินอัญมณีชุดนพก้าวไหมครับ

เป็นอัญมณีเก้าชนิดที่ถือกันว่าหากผู้ใดครอบครองจะมีสิริมงคลเป็นอย่างยิ่ง
โบราณเนี่ยก็ได้มีการนำเอาอัญมณีทั้งเก้าชนิดนี้มาผูกเป็นกรอน
คำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ
เพชรดีมณีแดงเขียวใสแสงมรกฏ เหลืองใสสดบุษราคำ
แดงแก่ก่ำโกเมนเอกสีหมอกเมฆนิลการ

แดงสลัวเพทายสังวานสายภัยทูล
คำที่หายไปคือคำว่าอะไร

เคยได้ยินกรบทนี้ค่ะ ก็ถามว่าท่องได้ไหมท่องไม่ได้แต่ว่าพอจะจำได้ค่ะ
คุณแม่พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ค่ะ

ตัวเลือกที่สามขาวมัวครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้าหลังจากที่เราตอบคำถามครบสี่ข้อแล้ว
คุณแม่ยังไม่หมดหน้าที่ครับคุณแม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องแม่จะเลือกเรื่องไหนให้ป้าสุขึ้นมาตอบคำถามระหว่างเรื่อง
จังหวัดจันทบุรี น้องมาย มวยไทย พริกไทย

ทำไมถึงเลือกเรื่องพริกไทยให้ป้าสุครับ
เพราะว่าตอนนี้ ป้าสุน่าจะถนัดกับพริกไทยมากกว่าค่ะ
ขอให้โชคดีนะครับขอเชิญป้าสุมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เล่าให้เราฟังหน่อย ป้าสุเกี่ยวข้องกับพริกไทยยังไง
ก็ทำพริกไทยที่เขาใส่เป็นแผงอะค่ะ ส่งไปทางภาคอีสานค่ะ

แล้วพริกไทยป่นอย่างนี้ป้าเคยทำป่ะ?

เราต้องชั่งเราชั่งเป็นเม็ดก่อนว่าทำไปเนี่ยกี่กิโล
แล้วเราก็เอาไปอบร้อนค่ะ อบร้อนแล้วก็เข้าเครื่องป่น
กรอกใส่ใส่ถุงบ้างใส่ใส่ขวดบ้างแล้วแต่ว่าตลาดไหนที่ลูกค้าต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คำถามสำหรับเรื่องนี้ คือสิ่งนี้ครับ
พริกไทยถุงนี้ มีน้ำหนักเท่าไหร่
ตัวเลือกที่หนึ่ง เจ็ดขีด
ตัวเลือกที่สองแปดขีด
ตัวเลือกที่สามเก้าขีด
ตัวเลือกที่สี่ สิบขีด

สมาธิให้ดีนะฟังนี้ป้า

เพราะว่าตอนนี้คำตอบอยู่ในมือป้าแล้วเหมือนกัน

เราจับก็มีความรู้สึกว่ามันน่าจะได้สิบขีด
แต่ตามสายตาเนี่ยที่เคยมัดเนี่ย

ก็เลยเลือกที่แปดขีดมากกว่า

ตัวเลือกที่สองแปดขีดครับ

สุจะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะให้ลุงโอมาตอบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ

ก็คือเรื่องจังหวัดจันทบุรี

ขอเชิญลุงโอมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ในจังหวัดของเรานี่ลุงเดินทางทั่วไหม

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จังหวัดใดต่อไปนี้มีขนาดพื้นที่เล็กกว่าจังหวัดจันทบุรี

ครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยกันพร้อมกันในช่วงหน้านะลุงนะ

นั่นก็คือน้องมายแล้วก็คุณตานะครับ
ลุงโอจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คุณพ่อจำนงแต่จะเลือกเรื่องไหนให้คุณพ่อจำนงขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องน้องมายและเรื่องมวยไทย

ขอเชิญพ่อจำนงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่อ ลูกชายเลือกเรื่องมวยให้พ่อ

มวยไทยพ่อชอบดูมวยเหรอ?

พ่อชอบดูมวยเหรอ

พ่อมีนักมวยในดวงใจไหม

เมื่อก่อนที่พอเขาทรายต่อยเป็นไงพ่อ
พ่อครับทางไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยก็มีรายการมวยนะครับ
แล้วก็มีแฟนรายการเนี่ยเยอะด้วยนะฮะ
พ่อจ๋า เข้าคำถามเลยนะ คำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ ครับ ครับ
ตัวเลือกใดต่อไปนี้ไม่ใช่ท่าแม่ไม้มวยไทย
ตัวเลือกที่หนึ่ง อีเหนาแทงกริด
ตัวเลือกที่สองมอนยันหลัก
ตัวเลือกที่สามขุนยักษ์จับลิง
ตัวเลือกที่สี่หงปีกหัก
อีเหนาอะ อันนั้นไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องของมวย
เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

คุณผู้ชมจ๋าสี่คำถาม

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาลุ้นไปพร้อมกัน

ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตครับ
พริกไทยในถุงนี้มีน้ำหนักเท่าไร

จะเป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่